ขอยกให้กับวงการเพลงเลยละกันนะคะ
เริ่มกันที่คนแรกค่ะขนมจีนกุลมาศแต่งงานไปแล้ว
หลายคนสงสัยโอ้นะคะจะละออกจากวงการไปหรือเปล่า
ล่าสุดนะคะก็ปล่อยซิงเกิ้ลใหม่มาเลยคุณผู้ชม

ถูกต้องนะคะกับเพลงชื่อว่ากระแสน้ำตา
เนื้อหาบอกเลยว่าเศร้าบาดลึกนะคะ
เพราะกินใจแค่ไหนเดี๋ยวไปฟังตัวอย่างกันสักเล็กน้อยค่ะ
ล่อยรักลอยไปพ้นใจ อยู่ยังจมกับน้ำตาไปก็เท่านั้น ปล่อยให้เธอกับเขาลองลอยออกไป กับกระแสน้ำตา นะ คะยอดวิวเป็นสอง ล้านแล้วนะคะคุณผู้ชม นะคะ อืม เสียงสูงมาก ค่ะ

นักร้องมาเซอร์โดนใจเลยนะคะ

ฝากเนื้อฝากตัวบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะ
พร้อมซิงเกิลที่สองชื่อเพลงว่าดูเธอทำ
แต่งจากประสบการณ์ความรักของตัวเองเลยนะ

สอะไรอย่างนี้เกี่ยวกับความรักนะคะคุณผู้ชม

คนนี้เป็นลูกครึ่งไทยสิงคโปร์ด้วยนะนะคะ
ขอปิดท้ายกันด้วยสองหนุ่มนะคะ
แล้วก็มิวเสื้อยีนเนาะที่ขอมาอัปเดตผลงานกันสักหน่อยนะคะ

เนื้อหาแสบซ่าส่วนน้องใหม่อย่างมิวค่ะ
ภูมิใจนำเสนอซิงเกิลใหม่ค่ะเอาใจไว้โจเช่นกันจ้า ปีนี้จะต้องได้ฟังเพลงเร็วกันบ้างแล้วครับ เพราะว่าเป็นเป็นเป็นที่ถามถึงมาหลายหลายครั้งเหมือนกันว่า

ก็เพิ่งเข้ามาอยู่

เด็กสุดนะคะก็โชว์ความใสนะคะ

มีละลานตากันเลยทีเดียวเชียวนะคะ